เอาอย่างนี้ไปดูกันต่ออีกที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดตาก
คราวนี้ไปดูปัญหาของเกษตรกรกันหน่อยว่าเขาเจอปัญหาอะไร

ใบเขาก็จะออกผลิมาสวยเลย
แต่ดูต้นนี้คืออะไร

อายุ สามสิบเจ็ด ปี นี่

ต้นเหตุที่ใบมันเป็นแบบนี้

แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน

ใครเคยร้องเพลงนี้กับดิฉันบ้าง ได้ยินไหม เคยเคย

ต้องเต้นด้วยคุณเต้นไหมล่ะดิฉันร้องคุณเต้น

ขอคุณนิวนาวร้องแล้วก็เต้นให้ดูด้วย
ไม่ต้องสนใจไปดูแมงจีนูนเห็นไหม
พอมันมากินแบบนี้ค่ะเสร็จฉันล่ะ
ไม่ได้แอ้มหรอกใบอโวคาโด
ฉันเก็บแกไปขายซะเลยดีกว่า

เอามาล้างน้ำแล้วคุณดูตัว

กรอบมันมันเขาเอาไปคั่ว

ก็เรียกว่าใช้วิธีกำจัดแมลงแบบธรรมชาติ

ไปจับตอนกลางคืนล่ะค่ะเพราะว่า
มันก็จะออกมาหากินในช่วงเวลาแบบนั้น
สร้างรายได้เสริมเรียกว่า
ไม่พอขายเลยนะลูกค้าสนใจกันมากมายทีเดียว

ทำน้ำพริกเอาไปทำลาบ
ชาวบ้านเขานิยมคุณเพราะว่ามันมีประโยชน์

ใครที่ชื่นชอบเมนูแมลงนะ
ก็ไปลองทานกันดูได้

ก็เลยไม่ได้ทานอโวคาโดแล้วก็ทานแมงจีนูนแทน
ได้ว่าขจัดศัตรูพืชแบบวิธีธรรมชาติ